มาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้ที่สะเทือนวงการครูนะครับ
กรณีครูห้าคนแล้วก็สิทธิ์เก่าสองคนรวมทั้งสิ้นเจ็ดคน
มีการบังคับข่มขืนนักเรียนหญิงม๒และม๔
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนในแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แล้วก็กลายเป็นคดีความขึ้นมานะครับ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านพักของครู
เก็บหลักฐานทั้งหมดเพื่อเป็นการเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ไปพบหลักฐานที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกองขวดเบียร์
และกระดาษแนะนำการใช้ถุงยางอนามัย
หรือว่ากระดาษที่มันอยู่ในกล่องถุงยางเนี่ยนะฮะ

ไปเจออยู่ที่บ้านพักครู
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจ

ครูซึ่งจริงต้องเป็นคนที่ดูแลลูกศิษย์ดั่งลูกหลาน
แต่ทำไมมาทำกับลูกศิษย์ผู้หญิงแบบนี้
ในจำนวนห้าคนที่ก่อเหตุครั้งนี้มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะฮะ
ครูวิพฤษอายุ สามสิบห้า ปีเป็นครูคณิตศาสตร์ สอง
ครูยุทธนาอายุ สามสิบหก ปีเป็นครูคอมพิวเตอร์
ครูอนุภาพอายุ สามสิบสาม ปีเป็นครูวิทยาศาสตร์
ครูสิทธินันอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นครูสังคมสงเคราะห์

และ ห้า ครูเอกลักษณ์อายุ สามสิบห้า ปี ครูสังคมสงเคราะห์
นะฮะ นะครับก็ นี่คือห้าคน
ซึ่งเป็นครูสังคมศึกษานะฮะ
ทั้งสองคนสุดท้ายเป็นครูสังคมศึกษา
ซึ่งทั้งห้าคนนี้จริงแล้วนะ
หลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว

เพราะว่าตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ฐานกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็ถือว่ามีความผิดวินัยผิดจัญญบันร้ายแรงนะครับ
ส่วนอีกสองคนเป็นสิทธิ์เก่า
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผู้เสียหาย
ก็คือนายชนะศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
และนายพีรพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ทั้งเจ็ดคนตำรวจรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามอันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิง
และเป็นการกระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
แล้วก็ข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามานดาผู้ปกครองเพื่อการอนาจารย์นะครับ
ทั้งหมดเข้ามอบตัววันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

พนักงานสอบสวนส่งตัวไปฝากขังศาลจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งต่อมานะครับได้ประกันตัวในชั้นศาลทั้งหมด
โดยหลักทรัพย์คนละ สามแสนบาทนะครับ
นอกจากผู้เสียหายมสองแล้วนะฮะ
เด็กมสองที่คุณยายพาแจ้งความแล้วนะฮะพอ
เรื่องของน้องมสองเปิดเผยออกมา
ก็มีน้องมสี่อายุสิบหกปีโรงเรียนเดียวกันนี่แหละครับ
ก็เปิดเผยเรื่องราวออกมาว่าเธอก็ตกเป็นเหยื่อด้วย
และผู้ปกครองก็เข้าแจ้งความเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจก็เตรียมขอสารออกหมายจับครูสามคน
ก็คือนายยุทธนา นายอานุภาพ และก็นายวิพฤษ
ถือว่าเป็นการออกหมายจับเพิ่มอีกคดีด้วยนะครับ
ความคืบหน้าวันนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสพพึ่งแดด
ลงพื้นที่โรงเรียนที่เกิดเหตุเพื่อเก็บพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งก็เป็นการตรวจสอบอีกครั้งตรวจสอบอย่างละเอียด
หลังจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บหลักฐานเมื่อสามวันไปก่อนแล้วนะฮะ
โดยสถานที่เกิดเหตุที่นักเรียนถูกกระทำเนี่ย มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ
จุดแรกคือบริเวณห้องพักนักกีฬาซึ่งเป็นสนามกีฬาในร่ม
เป็นลักษณะโดมอยู่ภายในโรงเรียนนี่แหละฮะ
จุดที่สองก็คือบริเวณบ้านพักครูหลังโรงเรียนซึ่งเป็นบ้านพักของนายวิพฤษ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องนอนตำรวจก็เดินสำรวจในบ้านทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองฮะ
จุดที่สามคือบ้านพักครูของนายยุทธนาที่อยู่ใกล้กัน ห่างไป ห้าสิบ เมตร
เกิดเหตุภายในห้องนอนนะครับจุดที่สี่ คือห้องเรียนฮะ
ห้องเรียนคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวภายในโรงเรียน
จากการตรวจสอบพื้นที่ภายในโรงเรียนเป็นที่ค่อนข้างโล่งครับ
ซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเหตุใดในช่วงเวลาเกิดเหตุ
จึงไม่มีใครพบเห็นเหตุการณ์
เพราะบางจุดบางที่ก็เป็นกระจกใส

ใช่อย่างห้องพักนักกีฬาอย่างห้องเรียนคณิตศาสตร์

ครับและจากการสอบถามผู้เสียหาย
ก็พบว่าช่วงเวลาที่ถูกกระทำนั้นเป็นช่วงกลางคืนฮะ
ทำให้ไม่มีใครอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวครับ
ตามที่นำนำพาไปดูเนี่ยก็ประมาณสี่จุดหลัก
หลัก สี่จุดหลัก เขาอาจจะสงสัยว่าบางจุดเนี่ยเป็นเป็นที่ค่อนข้างเปิดโล่งแจ้งเนี่ยฮะ
อย่างสนามกีฬามันมันสามารถเกิดเหตุช่วงเวลาไหนอะไรอย่างนี้ฮะมันมีทั้ง

ในบางจุดก็เป็นจุดบางจุดก็เป็นกลางคืนที่เราพาไปดู
จุดก็ดูเหมือนว่าทำไมมันก็เปิดโล่งนะ
น่าจะมีคนมองผ่านมาเห็นอะไรอย่างนี้
ในข้อที่จริงก็ไปดูไล่ลำดับเหตุการณ์ก็คือเป็นกลางคืนก็มี
นี่แหละค่ะเพราะว่าจุดที่ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนก็เลยทำให้ไม่มีคนเห็น
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบที่บ้านพักครูอยู่หลังโรงเรียนนะคะ
คราวนี้ทีมข่าวของเราไปดูอีกรอบหนึ่งก่อนหน้านี้ทีมข่าวเคยไปดูแล้วนะ
ปรากฏว่าจุดตรงนี้ค่ะบ้านพักครูเนี่ย
ทางเดินมันเปลี่ยวแล้วมันก็ค่อนข้างรก
ดูสิคะคุณผู้ชมต้นกล้วยอะไรอยู่เต็มไปหมดเลย
คือพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีการทำความสะอาด
ทีนี้จากการไปสำรวจตรวจสอบดูบ้านหลังแรกเนี่ย
เป็นบ้านพักของนายยุทธนาลักษณะก็คือเป็นบ้านแฝด
ถัดมาเนี่ยจะเป็นบ้านพักของครูผู้หญิงขั้นอยู่ตรงกลางนะ
ตามกราฟิกที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ ส่วนอีกหลังนึงเนี่ย
หลังจากบ้านของครูผู้หญิงแล้วเนี่ยจะเป็นบ้านพักครูของนายวิพฤษ
แล้วตอนเดินเข้าไปสำรวจนะนักข่าวของเรายังตกใจเลย

กระดาษแนะนำวิธีการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ย
มันตกอยู่ข้างบันไดบ้านพักนี่ค่ะไปเจอกระดาษนี้
แล้วจากการสอบถามตำรวจก็รู้ว่าบ้านพักหลังนี้
เป็นบ้านพักบ้านพักครูของนายวิพฤษ
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าจริงแล้วเป็นของนายวิพฤษเองหรือว่าเป็นของคนอื่น

ยังไม่หมดค่ะ ทีมข่าวของเราสำรวจรอบๆบ้านพักครูก็เจอกองสิ่งของที่ถูกคลุมด้วยสแลนสีดำ
พอเปิดออกมาเนี่ยนะก็ตกใจว่าอุ้ยเป็นขวดเบียร์ไม่ใช่แค่ สองสามขวดนะคุณผู้ชม
แต่หลายร้อยขวดเลยแล้วข้างข้างก็มีขวดเบียร์อีกเป็นสิบสิบเนี่ย
ดูสิคะ วางอยู่แบบนี้ นี่คือเบียร์ที่แบบกินหมดเรียบร้อยแล้วนะ
หลายคนสงสัยว่าแบบเอ๊ะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องปกตินะ
ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปแล้วไปเจอขวดเบียร์แบบนี้แต่จุดตรงนี้มันมีระเบียบข้อกำหนดเอาไว้ไง
ในสถานที่ราชการในสถานศึกษา
เขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามมีสิ่งของมืนเมาในพื้นที่
แต่ดูสิที่แลนดคุมไว้โอ้โหมันเป็นร้อยขวดเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่บันไดบ้านของนายวิพฤษเนี่ยนะฮะ
ก็ไปพบนี่ครับ กระดาษที่มันเป็นกระดาษ
แนะนำวิธีการใช้ถุงยางอนามัยยี่ห้อหนึ่ง
ตกใกล้กับบันไดบ้านพัก นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าเนี่ย
ทีมข่าวของเราไปเห็นกระดาษอะไรนะ
ก็เลยหยิบขึ้นมาลองอ่านดู
มันเป็นข้อความแนะนำการใช้ถุงยางอนามัย
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่อาจจะมีคนในบ้าน
คนอื่นแถวนี้ใช้ถุงยางอนามัย
นะครับ ในเรื่องของคดีครับพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิช
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะครับ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความคุ้มครองผู้เสียหายทั้งสองคน
แล้วก็หากถูกกลุ่มผู้ต้องหาข่มขู่
ก็กำชับให้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้อง
ค้านการประกันตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับก็มีการระบุถึงพฤติการของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ
คือเริ่มต้นเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับก็คือนายวิพฤษครูคณิตศาสตร์เนี่ย
หลอกเด็กหญิงไปข่มขืนที่ห้องพักครู
และกระทำชำราวเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคุณนะ
จากนั้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
นายวิพฤษครูคณิต ก็นัดเด็กมาชำราวอีกสามครั้ง
และให้ผู้ต้องหารายที่สี่และรายที่ห้า
นั่นก็คือนายสิทธินันและนายเอกลักษณ
ซึ่งเป็นครูสังคมมาชำราวเด็กหญิงด้วย
จากนั้นเดือนมกราคมปีหกสามปีนี้

ที่สองคือนายยุทธนาครูคอมแล้วก็ที่สามเนี่ยนายอนุภาพซึ่งเป็นครูวิทย์เนี่ย
ก็มาสลับกันชำราวเด็กหญิง
ต่อมาก่อเหตุอีกก็คือเดือนกุมภาพันธ์วันที่สองกุมภาพันธ์
ทีนี้สลับสับเปลี่ยนกันมาแล้วครับผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองที่สามที่หกก็มากระทำชำราว
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ผู้ต้องหาที่หนึ่งคือนายวิพจน์ครูคณิตศาสตร์
ก็กระทำชำราวเด็กหญิงที่ห้องเรียนคณิตศาสตร์อีก
แล้วก็เรียกให้ผู้ต้องหาที่เจ็ดซึ่งเป็นรุ่นพี่ของน้อง มากระทำชำราวด้วย
จากนั้นสี่มีนาคมนัดผู้เสียหายทั้งสองคน
คือเด็กหญิงชั้นมสองและมสี่ไปบ้านพักครู
มีการสลับกระทำชำราวระหว่างผู้ต้องหาที่๑และผู้ต้องหาที่๒
ก็คือนายวิพฤษครูคณิตศาสตร์และนายยุทธนาครูคอม
แล้วก็ข้อมูลของถุงยางอนามัยที่พบ
เอามาใช้ในที่เกิดเหตุเมื่อช่วงวันที่สี่มีนาคมนี้หรือเปล่า

อันนี้ก็คือพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งหมดที่ตำรวจพอจะสรุปได้นะครับ
ส่วนคดีของผู้เสียหายหญิงวัยสิบหกปี
ผู้ปกครองเข้าแจ้งความเอาผิดว่าถูกสามครู
ก็คือนายยุทธนานายวิพฤษและนายอนุภาพ
รุมกระทำชำราวด้วยที่สพพึ่งแดดเขารับดำเนินคดีไว้นะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับเพิ่ม

เพราะเป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระ

ก็คาดว่าจะสามารถขอหมายจับได้เร็วนี้
ส่วนที่บ้านพ่อและแม่ของนายยุทธนา
ครูซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่สองที่จังหวัดบึงกาล
ปรากฏว่าถูกปิดเงียบไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ
โดยนายธนพลแก้วนางผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทกับนายยุทธนา
รู้จักแต่พ่อกับแม่ของเขา
อุปนิสัยใจคอของนายยุทธนา

เจอล่าสุดเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนู้นนะฮะ
หลังจากนั้นไม่ได้พบหน้ากันอีกเลย
มาเห็นในข่าวก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
ว่าข่าวที่ออกมาจะเป็นเรื่องจริง

ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดแล้วนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะฮะถือว่าเป็นคดีใหญ่
แล้วก็ล่าสุดประหลัดกระทรวงศึกษาก็เปิดเผยบอกว่า
ได้ไล่ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วสำหรับห้าครูนี้นะฮะ
แล้วก็เลขาสพก็ชี้บอกว่า
รายงานเรื่องนี้ให้รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาทราบแล้ว
ได้มีการสั่งการให้ดูแลเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ครูควรดูแลลูกศิษย์เหมือนลูกหลาน
ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนดูข่าวแล้วก็ส่งคอมเมนต์มา
บอกว่าเอาจริงโรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่๒
พ่อแม่ก็ไว้ใจให้อยู่กับครูเหมือนเป็นพ่อแม่คนที่๒

จะเอาความมั่นใจได้ยังไงว่าลูกฉันปลอดภัยนะคะ